เวลาแม่อยู่ในรถอะค่ะเขาจะรู้สึกกระสับกระส่าย
ปวดหัวแล้วก็เวียนหัวแล้วก็แบบอาเจียนนะคะ
คลื่นชีวิตของคุณแม่เรียกได้ว่าก้ำกึ่งแล้วหรือยัง
หนูคิดว่าในชีวิตของหนูตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วค่ะ
แต่หนูฝืนแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาให้กำลังใจกับลูก
แม่ลูกขอโทษ
Please hold. แม่ ลูก

ขอโทษ หนูมาเจอครู บัวงามชูดอก
ออกบานสวัย ดอกยอนอ่อนไกวพลิ้วไปขยับขยม

ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน

กติกา

ลูกน้ำชม

ชีวิต

บาท

ชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปกิตา นามสกุลใจนวล
ชื่อเล่นชื่อขวัญ อายุ สิบสาม ปี
ที่บ้านของหนูมีสมาชิกครอบครัวอยู่ทั้งหมดสี่คนค่ะ
แม่มีโรคประจำตัวคือโรคไตเบาหวานความดันล้างไตสี่

น้องขวัญเขาเป็นคนที่น่ารักอะค่ะ
มีอะไรที่ในบ้านช่วยได้เขาก็จะช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาแม่ทำอะไรไม่ได้ก็จะให้เขาช่วยทำแทนอย่างนี้ค่ะ
น้องขวัญมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจอะค่ะ
เป็นเส้นเลือดหัวใจเกิน หลอดเลือดหัวใจตีบ
แล้วก็ไอ้ผนังกั้นหัวใจห้องล่างรั่ว
กระดูกหลังคดต้องได้รับการผ่าตัด
แต่ว่าหนูไม่มีค่าเดินทางที่จะพาลูกไปผ่าตัดค่ะ

เป็นค่ารักษาพยาบาลของตัวเองของลูกสาวค่ะ
ความฝันของหนูก็อยากเอาเงินมาใช้หนี้
แล้วก็ที่เหลือก็อยากเป็นค่ารักษาพยาบาลค่ะ
ผ่าตัดหัวใจและผ่าตัดข้างหลังอะค่ะ
ทุกวันนี้หนูเจ็บปวดทรมานมากเลยค่ะ
ทุกวันนี้แม่เป็นห่วงลูกมาก
อยากให้ลูกตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีนะลูกนะ

แม่ไม่รู้ว่าแม่จะส่งลูกถึงฝั่งได้เมื่อไหร่
หมดกำลังแม่เมื่อไหร่
ลูกต้องสู้ด้วยตัวเองแล้วนะ
ลูกจะเอาเงินมาใช้หนี้ให้แม่เน้อ

เจ้า แม่ก็ฮักลูกเต้า
อาการที่หลังที่หมอจะให้ผ่า
ถึงวาระแล้วล่ะที่จะต้องผ่าถูกไหมคะ
คุณหมอเขาบอกให้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะ
ว่าน้องขวัญต้องได้ผ่าตั้งแต่อายุ เจ็ดถึงแปด ขวบอะค่ะ
แล้วถ้าเกิดไม่ผ่าปล่อยไว้เรื่อยเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
กระดูกของเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ สองมือกราบล
น้องขวัญร้อง

ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับคุณผู้ชม

ขึ้นมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรา
สวัสดีครับน้องขวัญ สวัสดีค่ะขวัญ ก็น้องขวัญ

ก็เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับก็ไกลทีเดียวนะครับตอนนี้ขอต้อนรับทั้งห้าท่านทางด้านล่างนะครับ
คุณยายบัวนะครับคุณแม่นิมแล้วก็พี่ต้นนะครับคุณครูศรีเดชและคุณครูนัชพรนะครับ

วันนี้ต้องกล่าวถึงคุณครูนัสพรก่อนนะคะ
ต้องกราบในความกรุณาของคุณครูนะคะ
ที่คุณครูสละทั้งเวลาสละทั้งเงินทองนะคะ
จองตัวเครื่องบินแล้วก็บินมาเป็นกรณีพิเศษ
คือไม่สามารถนั่งรถตู้มากับคุณแม่ได้นะคะ
เนื่องด้วยคุณครูเองก็มี ธุระ มีประสบเหตุทางครอบครัวเหมือนกัน

ครั้งที่แล้วมาอัดรายการใช่ไหมคะ
กลับไปคุณพ่อก็ป่วยค่ะ ป่วยหนักเข้าห้อง ไอ ซี ยู
เราจะกลับไปคุณครูก็แบบ ดูแลพ่อตลอดเลยค่ะ
แล้วก็บอกพ่อค่ะบอกพ่อว่าพ่อคะหนูจะพาน้องขวัญไปรายการร้องได้ให้ล้านนะ
รายการนี้เป็นรายการที่ช่วยคนจนจริง
หนูสงสารเด็กหนูจะต้องไปเป็นกำลังใจให้
พอก็พยักหน้าอย่างนี้ค่ะ นะ
ตอนที่คุณครูจากคุณพ่อมาตอนเดินทางอาการคุณพ่อเป็นไงคะ
เพราะว่าสองอาทิตย์นะคะที่เข้าโรงพยาบาลนะคะก็ดีขึ้นนิดนึงค่ะ
ยังทรงอยู่ ทรงอยู่ค่ะ
มีแนวโน้มไปในทิศทางไหนคะคุณครูประธานโทษ
คุณหมอก็บอกว่าทำใจค่ะ
เรื่องของคุณครูเองก็หนักอยู่แล้ว
ทำไมครูถึงมีจิตเมตตาถึงต้องมาคะคุณครู
ซึ่งจริงแล้ว ไม่ต้องมาก็ได้เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าผูกพันกับน้องขวัญค่ะ
คือเราเป็นครูแล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้ดี
อยากให้ทุกคนก้าวไปในทางที่ดีนะคะ
ครูอยากมาเห็น ค่ะความสำเร็จของน้องขวัญค่ะ
อยากมาส่งให้ถึงฝั่งอย่างอาชีพอย่างใจฝัน
ด้วยอำนาจบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ

ท่านมีอายุยืนยาวแล้วก็ปลอดภัยนะคะ สาธุนะคะคุณครู ค่ะ ขอบคุณมากสาธุ ขอบคุณมากครับ
นี่ก็เป็นเรียกว่าแม่พิมพ์ของชาติ
แม้ว่าลูกศิษย์จะไม่ได้เป็นลูกเป็นหลาน
หรือว่ามีความสนิทสนมทางเลือดเนื้อเชื้อไข
แต่ว่าเป็นลูกศิษย์แต่ก็รัก
แล้วก็หวังจะให้สิทธิ์ทุกคนประสบความสำเร็จ

ถึงขนาดว่าคุณพ่อตัวเองป่วยอยู่

ต้องขอปรบมือในการเสียสละของคุณด้วย
ท่านอาจารย์ศรีเดชเองก็เช่นกันนะคะ ซึ่งท่านก็มีภารกิจนะคะแต่วันนี้ท่านก็มีน้ำใจนะคะ ครับ
ก็ต้องขอปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะ
ขวัญค่ะ การเดินทางครั้งแรกที่มากับครั้งนี้แตกต่างกันยังไงลูก
ก็แตกต่างค่ะเกี่ยวกับแม่ค่ะ

ก็มามาคราวที่แล้วแม่ก็ยังไม่เหมือนเที่ยวนี้
ครั้งที่แล้วก็คือแย่แล้วแต่ว่าครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่แล้ว

ก็เวลาแม่อยู่ในรถอะค่ะเขาจะรู้สึกกระสับกระส่าย ปวดหัวแล้วก็เวียนหัวแล้วก็แบบอาเจียนนะคะ
คุณแม่คะ รอบนี้เห็นบอกว่า หนักเลย

ความดันสองร้อยกว่าค่ะ
ต้องล้างไตในรถตู้ไหมคะ

ล้างรอบนึงซึ่งไม่เคยทำมาก่อน

นี่เป็นครั้งแรกเพื่อน้องขวัญ

เป็นยังไงบ้างคะความทุลักทุเล
มันไม่ไหวแล้วค่ะมันกระอักกระอ่วนอ้วกอย่างเดียวค่ะ
เพราะว่าของเสียที่มันคั่งอยู่ในร่างกายของเรามันไม่ได้ระบายออก

เราก็ต้องรีบทำค่ะถ้าไม่เช่นนั้นถ้าเหนื่อยมาก
ในชีพจรหรือว่าคลื่นหัวใจ
คลื่นชีวิตของคุณแม่เรียกได้ว่าก้ำกึ่งแล้วหรือยัง

หนูคิดว่าในชีวิตของหนูตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วค่ะ
แต่หนูฝืนแล้วนะคะ ฝืนมาก

จะมาให้กำลังใจกับลูก
ขวัญคะค่ะ ทั้งได้เห็นทั้งได้ยินทั้งรับรู้ว่าทุกคนก็
ก็มีเรื่องราวชีวิตของตัวเองที่มันก็สุดจริงแต่ทุกคนก็เต็มใจ
พึงใจและยินดีที่จะมาให้กำลังใจขวัญในการแข่งเกมในครั้งนี้

ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจหนูค่ะ
อยากพูดอะไรกับแม่บ้างก่อนที่เราจะเริ่มแข่งขันเกมในวันนี้เชิญค่ะ
แม่ ลูกฮักแม่ ลูกจะเอาตังไปใช้หนี้ไปดูแลแม่ให้ได้ ลูกสัญญาเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้า
คุณผู้ชมทางบ้านและในนี้ก็คงเป็นกำลังใจให้กับน้องขวัญด้วยเพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันเป้าหมาย
คุณผู้ชมครับน้องขวัญคนนี้นะครับ ร้องมาแล้วห้าเพลงครับ
นานนานจะมีสักคนนะครับผ่านมาครึ่งหนึ่งไม่ใช้ตัวช่วยเลยนะครับ
ร้องไปแล้วห้าเพลงรับไปแล้วแปดหมื่นบาทวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่เพลงที่หก
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท อินโทรเพลงที่หกมาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงเป้าหมายค่ะเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาทค่ะ
ขวัญคะฟังไปแล้วเพลงนี้เป็นยังไงคะเห็นมีรอยยิ้มด้วย
ก็เคยร้องบ้างค่ะ

เป็นอุปสรรคกับหนูไหมคะกับเพลงนี้ซึ่งเป็นเพลงเป้าหมายหนึ่งแสนบาท
มันทำให้ใจแกว่งเสียสมาธิไปบ้างหรือเปล่า
ก็มีอยู่ค่ะ ตื่นเต้นไหม มีความกลัวไหม ค่ะ

กลัวเนอะแต่ตอนนี้อะ มีสิทธิ์ต่างมากมายเลยนะครับสำหรับน้องขวัญฟังอินโทรไปแล้ว
อยากจะหยุดก็ได้นะครับถ้าหยุดก็รับเงินที่สะสมมา แปดหมื่น บาท
แต่ถ้าอยากไปต่อให้ได้หนึ่งแสนหรือหลายแสนต่อไปก็บอกว่าสู้
ตัวช่วยยังอยู่ครบเลยนะครับสามตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
แต่ถ้าร้องผิดเมื่อใดก็ตามเงินที่มีอยู่ก็ถูกหักออกครึ่งหนึ่งแล้วก็ ยุติการแข่งขันนะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีครับน้องขวัญ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
น้องขวัญครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สำหรับเพลงนี้นะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
เพราะว่าด้านล่างนี้นะคะคุณครูนัสพรก็บอกว่าไม่ให้ใช้
นะคะคุณครูศรีเดชมีพยักหน้าเบานิดนึง

แอบเป็นห่วงนะคะเพราะว่าเพลงนี้เพลงที่หกแล้วนะคะ
เงินมันสูงนะครับแหมอีกนิดเดียวจะได้เงินแสนแล้ว
ก็ขอให้เพลงที่หกผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
จนได้ไปเพลงที่เจ็ดเพลงที่แปดเพลงที่เก้าแล้วก็เพลงที่สิบนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องผ่านเพลงนี้ไปให้ได้ก่อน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

เขียดน้อยครางออดเห็นมันไล่กอดกันกลม
ตะวันก็หลบดวงจมหลังดงผาคมสองคุ้ม
วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตาม ย่ำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม
แววกลองยามคำเสียงดังต่ำต่ำตุมตุม
ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสมกองไฟไล่ยง

พิงหลังแนบชายตะลิ่งเพลงรักอ้อยอิงลอยมาจากท้ายทุ่ง
ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุง
ง ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง

ลมรอยชอยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้แท้ รังแกไม่หยุดไม่นิ่ง
อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆ
ลมเอ่ยคำนี้เงายิ่ง หอบใครมาทิ้งสักคนสิลม